มาดูเรื่องนี้กันหน่อยแม่ช็อกคาปากเลย
สวยแล้วสวยแล้วที่เห็นในสลัดที่ลาดน้ำสลัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
กินก็เกือบหมดแล้วมันคืออะไร
คุณผู้ชมจดจ้องดูเขาว่าเอ๊ะเห็ดหรือเปล่า

แต่ที่ตักสลัดมาไม่ได้ตักเห็ดมาด้วยนี่นะ

แล้วมันเยิ้มไปด้วยน้ำสลัดแบบนี้คืออะไร?

เพราะว่าเพจดังเขาเอามาโพสต์ไว้ระบุว่าสมาชิกเพจส่งมา
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าซื้อสลัดผักมาจากร้านขายสลัดดังแห่งหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้านะฮะตักกินไปเกือบหมด
เจออะไรดำกำลังจะตักเข้าปากแต่นึกขึ้นว่า
ตอนเราตักสลัดมาเราไม่ได้ตักเห็ดมาด้วยเนี่ย
แต่ตัวนี้มันดำเคลียร์ดูในใจนึก
สวยละกูคุณสวยละ
นี่มันตัวทากทากจริงด้วย
และที่สำคัญคือกินไปเกือบหมดแล้วไง
แล้วเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคอะไรบ้างหรือเปล่าโอ้โหเนี่ย
เจ้าของโพสต์เขาก็โวยวายใหญ่เลยว่ามันหลุดมาได้ยังไง
ใช่ คุณผู้ชมฮะเข้าไปดูในคอมเมนต์เขาบอกว่า
อันนี้ทากจริงที่สำคัญเป็นศัตรูพืชศัตรูผักจริงนะ
ชาวสวนเขาบอกโอ้โหเวลายอดอ่อนมันออกมา

เขาบอกว่าตัวนี้มันเรียกได้ทั้งทากลิ้นหมา
แล้วก็แมงลิ้นหมาหรือว่าปริงบกหรือว่ากระดึ๊บฟ้าเรียกได้หมดเลย
มักจะเจออยู่ในหนองน้ำหรือว่าพื้นที่ชื้นแฉะ

แล้วก็อย่างที่บอกไปเกษตรกรบอกมันชอบอยู่ที่ยอดผัก
ไม่แล้วทำไมคือเขาไม่ล้างทำความสะอาดหรือยังไงอะ
เฮ้ยไม่รู้อะอันนี้ต้องมีการตรวจสอบนะ

แต่จะหลอนกว่านี้ถ้าเกิดว่าเจอทากแค่ครึ่งตัว
อีกครึ่งหนึ่งไม่รู้อยู่ในท้องเราแล้วหรือเปล่า